พลทหารเสียชีวิตจากการระบุของเจ้าหน้าที่
ระบุว่าเสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ล้ม
แต่ทีนี้เมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะมีการสวดศพคืนแรก
ผู้หญิงที่ไปร่วมงานมีอาการคล้ายกับถูกแฝงร่าง
แล้วพอถูกแฝงร่างในช่วงที่เธอพูดออกมา
เธอบอกว่าเธอเนี่ยเป็นพลทหารที่เสียชีวิตไปแล้ว
และเธอก็บอกกับคนอื่นว่าไม่ได้เสียชีวิตเพราะอุบัติเหตุนะ
มีคนทำร้ายดูช่วงนี้หน่อยค่ะ
ไม่ต้องกลัวนะ กูช่วยเต็มที่ นะไม่ต้องกลัวกูช่วยเต็มที่นะ บอกบอกไม่ต้องกลัวเขาช่วย
เปรมนะ กู อยู่ข้างมึงเสมอ นะกูช่วยเต็ม ที่ไม่ ต้องกลัว มึงพูด มาเปรมพูดมา เปรมพูดมา อ่า ไปจุดธูปบอกเลยบอกว่า ไม่ต้องกลัวเขาช่วย เขาช่วยหมดแหละ อยากพูดอะไรพูดมาเปรมพูดมาเลยพูดมา พูดมา พูดมา รู้ว่าเจ็บพูดมา เออมึงไม่ต้องไปโกรธมันไอ้บอยเย็นเนี้ยมันจะมาให้ทุกอย่าง
นะมันจะมาพูดทุกอย่างเลยนะกูช่วยมึงเต็มที่ ลุงทิ้งกู

โดนที่ไหน มืด มืด เป็นเรื่องของความเชื่อนะย้ำว่าเป็นเรื่องของความเชื่อนะ
ว่าผู้หญิงคนนี้ถูกวิญญาณของพลทหารที่เสียชีวิต
เป็นงานศพของเขามาแฝงร่าง

พูดว่าไม่ได้รถล้มเองถูกทำร้ายเพื่อนเลวถูกรุม
คือข้อหาหรือว่าคีย์เวิร์ดเป็นลักษณะแบบนี้

ใช่ชื่อพูดชื่อในบอยขึ้นมา
ในบอยเกี่ยวข้องเรื่องนี้ยังไงเดี๋ยวดิฉันเล่าให้ฟังนะคะ

งานศพของพลทหารจตุพระกลั่นเกลี้ยงหรือเปรมอายุ ยี่สิบสาม ปี
และเธอบอกว่าเธอถูกวิญญาณสิงร่าง
แล้วก็เล่าหมดเลยนะคะว่าใครทำร้ายตายยังไง
ญาติญาติหรือว่าเพื่อนมารุมถามเลยใครทำใครทำค่ะ
แต่ยังไม่ทันได้ตอบเลยนะคะ
วิญญาณของพลทหารเปรมก็ออกจากร่างไป
หมายถึงว่ายังไม่ทันได้ตอบให้ครบความ
เพราะว่ามีคำถามเกิดขึ้นเยอะช่วงนั้น
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่วัดช้างทูลอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดค่ะ
คดีนี้สืบเนื่องมาจาก สอง มิถุนายน
มีคนไปพบรถจักรยานยนต์พร้อมกับศพของพลทหารเปรม

จุดนี้คือซอยไร่ใหญ่ตำบลวังตะเคียนอำเภอเขาสมิง
สภาพศพไม่สวมเสื้อนุ่งกางเกงขาสั้น
ที่หน้ามีบาดแผลชะกันหน้าผากยุบเลือดไหลนองพื้นค่ะ
เบื้องต้นตำรวจคาดว่าเป็นอุบัติเหตุ
เพราะจุดนี้ตอนช่วงกลางคืนมันมืด
เชื่อว่าพลทหารเปรมน่าจะขี่มอเตอร์ไซค์
แล้วเสียหลักแหกโค้งไปชนกับราวเหล็กขอบกั้นขอบทาง

ทางญาติไม่เชื่อตามที่ตำรวจบอกค่ะ
เพราะญาติเองสงสัยไปเจอพิรุธหลายอย่าง
โดยเฉพาะแผลที่หน้าผากแล้วก็ใต้คาง

มันเหมือนคนถูกทำร้ายคนถูกตี
รวมถึงตอนที่มีคนไปพบศพ
พลทหารเปรมศพเนี่ยไม่สวมเสื้อนะ

ถามคุณแม่ค่ะคุณแม่ชื่อนางปัน
คุณแม่บอกว่าก่อนตายพลทหารเปรมออกจากบ้าน
ตอนออกจากบ้านใส่เสื้อผ้าปกตินะ

ก่อนออกจากบ้านใส่เสื้อผ้าตามปกติ
หมายถึงว่าใส่ครบมีเสื้อมีกางเกง
แต่พอตอนไปพบศพไม่สวมเสื้อ
เสื้อเนี่ยลักษณะฉีกขาดเหมือนถูกกระชาก
หายตัวไปด้วยหายตัวแบบไร้ร่องรอย

แม่ก็เลยมั่นใจว่าลูกชายน่าจะถูกทำร้ายร่างกาย
แล้วพยายามขี่รถหลบหนีแต่หนีไม่รอด
แม่ว่าแม่เชื่อนะคะว่าลูกตายลูกเนี่ยตายอย่างมีเงื่อนงำ
ก็เลยอยากจะเรียกร้องให้ตำรวจทำคดีด้วยความยุติธรรมนะคะ
บรรดาคุณแม่แล้วก็ญาติค่ะยังติดใจการเสียชีวิตของพลทหารเปรมเนี่ยนะคะ
แล้วก็มีบอกกับตำรวจด้วยนะบอกว่าตอนนี้ญาติ
มีหลักฐานเป็นคลิปกล้องวงจรปิดนะคะ
แต่ยังไม่ได้พร้อมจะเปิดเผยเกรงว่าจะมีผลต่อคดี
เชื่อว่าคนก่อเหตุน่าจะเป็นลูกคนมีอิทธิพลในพื้นที่ค่ะ

บอกว่าถ้าไม่ได้รับความเป็นธรรมจะไม่ยอมเผาศพลูกชาย
จะเก็บเอาไว้จนกว่าจะจับตัวคนร้ายได้ค่ะ
ก็ต้องรอให้ตำรวจไขคดีนี้ต่อไปนะคะ